ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าคนก่อเหตุก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดสะแก้วสองมิถุนายนช่วงประมาณตีสอง
คือมีกลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยเขาไปนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่
แล้วก็มีเพื่อนของอาสาสมัครเนี่ยมาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงมาดึงแขนแฟนสาวของเขาเหมือนกับลวนลามแฟน
กู้ภัยคนนี้ก็เลยเดินไปคุยไปสั่งสอนตบหัวเข้าไปแล้วก็เคลียร์กันแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอร้านปิดเดินออกมาหน้าร้านกลุ่มของกู้ภัยเนี่ยมีผู้ชายมาดักรออยู่
เข้ามาทางข้างหลังล็อกคอแล้วก็ปาดคอจนเขาเสียชีวิตเลยอะค่ะมีผู้ต้องหาไปมอบตัวแล้วค่ะ
นายสามารถทะสูงเนินอายุสามสิบเอ็ดปีคนใส่เสื้อสีเขียวนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสะแก้ว
ถูกตำรวจภูทรวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วคุมตัวไปสอบสวนมอบตัวที่จุดตรวจทหารพรานที่หนึ่งสาม
ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานเจ้าหน้าที่นำตัวนายสามารถไปค้นหลักฐานต่างๆที่เขาใช้ก่อเหตุในการฆ่าปาดคอ
นายบริบูรณ์ปัธมชัยวัฒน์อายุสี่สิบห้าปีอาสาสมัครกู้ภัยสว่างสระแก้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับอย่างที่บอกกันนะคะซอยเทศบาลสิบเจ็ดตีสอง สองมิถุนายน
ผู้ต้องหาบอกว่าเอาหลักฐานบางส่วนไปทิ้งเอาไว้ในฝั่งกัมพูชาแล้ว
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องสอบปากคำเพิ่มค่ะยังไม่ระบุชัดเจนนะคะว่าจะนำตัวนายสามารถไปทำแผนหรือเปล่า
หรือว่าจะไปทำแผนเมื่อไหร่เพราะกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
กลุ่มเพื่อนอาสากู้ภัยของผู้ตายก็พากันเดินทางไปที่โรงพักไปขอดูหน้าผู้ต้องหาค่ะ
แล้วก็ขอบคุณตำรวจด้วยที่จับกลุ่มคนร้ายได้
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สพคลองหาด
อยู่ระหว่างการประกันตัวสารนัดสืบพยาน
แต่เนี่ยก็มาก่อเหตุฆ่าปาดคอคนอื่นเขาซ้ำอีกเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมาทีมสืบสวนก็นำตัวนายสามารถ
หรือในแป๊กเนี่ยไปคุมขังเอาไว้ที่สพเขาชะกัน
ห่างจากท้องที่เกิดเหตุไปยี่สิบกิโลนะคะก็ฝากขังเอาไว้ชั่วคราวก่อน
ตำรวจสพวังน้ำเย็นก็ได้มีการลงบันทึกการจับกลุ่ม
ก็ลงพื้นที่ไปภูมิลำเนาของผู้ต้องหาที่ตำบลคลองไก่เถื่อนอำเภอคลองหาด
เพื่อไปสอบสวนพยานบุคคลเพิ่มเติมนะคะสำนวนมันจะได้แน่นก่อนที่จะดำเนินคดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุด้วยไปตรวจดูรถยนต์ที่ผู้ต้องหาใช้หลบหนีด้วยแล้วก็รวบรวมหลักฐานอื่นๆให้ครบถ้วน
ปีภรรยาของผู้เสียชีวิตรวมถึงน้องสาวของผู้เสียชีวิต
ก็ไปที่สพวังน้ำเย็นค่ะไปขอรับเอกสารการตาย
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ตัวนายบริบูรณ์ผู้ตายจริงแล้ว
เหมือนรับเคราะห์แทนเพื่อนนะคะ เพื่อนเนี่ยเป็นมือกลองของร้าน เอาเลยฮะ
แล้วก็มายอมรับบอกว่าเป็นคนตบหน้าผู้ต้องหา
ตัวนายบริบูรณ์ไม่ได้เป็นคนไปตบหน้าตบหัวที่บอกว่าไปตบสั่งสอน
ว่าไปดึงแขนแฟนคนอื่นเขาเนี่ย จ ครับ
จริงแล้วมือกลองของร้านเนี่ยเป็นคนไปก่อนไปตบ ก็ยอมรับว่าเนี่ยเหตุการณ์นี้
นายบริบูรณ์อาจจะโดนฆ่าแทนเพื่อน
คือมือกลองคนนั้นเขามาเล่าตอนก่อนเผา ก่อนเผาใช่ระหว่างช่วงทำพิธีเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ มือมือกลองเนี่ยเขาชื่ออะไรเราก็จำไม่ อ๋อ
แต่เรายุ่งยุ่งกับงานไงรับแขกแต่จำหน้าได้เป๊ะน้องคนนี้เพราะเคยคุ้นหน้าอยู่
เป็นมือกอง เขาบอกผมขอโทษจริงๆพี่ผมขอโทษเขาก็มาขอเข้ามาศพ
แล้วก็มาบอกเรา เราก็เลยอยากจะบอกให้ไอ้ เนี่ย ไอ้คนผู้
ผู้ฆ่าแฟนหนูเนี่ยคนฆ่าเนี่ยว่า
ขอเข้ามาศพพี่แฟนพี่จ้าชาติหน้าชาติใดจะได้ไม่ต้องมาเจอมาล้างต้องล้างครับ
เพราะน้องเข้าใจผิดตั้งแต่ต้นเลยฆ่าคนผิดเลยอะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะก็ฝากขังสารจังหวัดสะแก้ว
ดำเนินคดีต่อไป อืม อืม